ไปดูที่หาดใหญ่สงขลาค่ะคือหาดใหญ่สงขลาเนี่ยมีงานสองวัน
เมื่อวานนี้และวันนี้คืนวันสุดท้ายนะครับ
วันสุดท้ายเพราะฉะนั้นบรรยากาศแน่นอนว่าคึกคักมากนะครับ
เราจะไปดูการออกมาเล่นน้ำสงครานนะครับในวันสุดท้ายที่หาดใหญ่สงขลา
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศที่เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
คักเป็นอย่างมากนะครับโดยประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ
ก็ต่างทยอยเดินทางกันออกมาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ซึ่งคาดว่าในช่วง
คืนวันนี้นะครับบรรยากาศจะคึกคักมากเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะยุติการเล่นทั้งหมดนะครับ
มิดไนท์สงกรานต์ให้นักท่องเที่ยวได้มาร่วมสนุก
ช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยต่างถืออุปกรณ์ครบมือทั้งปืนฉีดน้ำและขันใส่แป้ง
เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทั้งเวที
คอนเสิร์ตถนนคนเดินไว้เล่นน้ำป่าแป้งบริเวณใจกลางเมืองหาดใหญ่ทั่วทุก
พื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นถนนนิพัฒน์อุทิศสามถนนเสน่หานุสรณ์ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็ถนนธรรมนูญวิถี ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำมากที่สุดของจังหวัดสงขลาเลยก็ว่าได้ครับ
เราย้อนกลับไปดูบรรยากาศในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับบริเวณถนนโดยรอบก็มีการนำรถกระบะใส่ถังบรรทุกน้ำออกมาเล่นนะครับ
ขณะที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาจากประเทศมาเลเซีย บางรายก็อาจจะขับรถจักรยานยนต์เข้ามาเล่นน้ำนะครับ
ทำให้มีจำนวนรถค่อนข้างมาก การจราจรนั้นติดขัดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ซึ่งการเล่นน้ำส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นอาจมีปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาท
ทางพันตำรวจโทระรนสุรวิทย์รองผู้กำกับปราบปรามสภ.หาดใหญ่
ได้เดินทางมาดูแลความเรียบร้อยพร้อมชื่นชมชาวหาดใหญ่ที่เล่นน้ำกันในกรอบ
พร้อมมั่นใจว่าผู้คนที่มาหาดใหญ่จะเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หาดใหญ่นะครับ
ซึ่งเราก็มีมาโดยต่อเนื่องนะครับแล้วก็เราก็มีการระวังป้องกันเหตุ
รวมทั้งมีการวางมาตรการป้องกันนะครับได้มีการประชุมชี้แจงภารกิจกันนะครับ
เราก็ได้ร่วมกัน ทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
แล้วก็ทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับรวมทั้งภาคประชาชนพี่น้องประชาชน
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเราก็ระดมกำลังกันในการดูแลนะครับ
ทั้งภายในบริเวณโดยรอบของงานนะครับแล้วก็ พื้นที่ ชั้นกลางนะครับ
เราก็ได้รับการสนับสนุนจากสถานีตำรวจในเขตพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับ
มาช่วยระดมกันเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยในเขต ในเขตหาดใหญ่นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะแต่ภายในงานอย่างเดียวนะครับโดยรอบทั่วไป
โดยในวันพรุ่งนี้ที่เทศบาลนครหาดใหญ่จะไม่มีการเล่นน้ำสงกรานต์
แต่จะมีอีกหนึ่งประเพณีสำคัญนะครับก็คือขบวนแห่ผ้าห่มพระนอน
บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าลีการ์เด้นพลาซ่าไปยังวัดมหันตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในนะครับ
เพื่อให้ประชาชนได้ส่งน้ำพระพุทธมหันตมงคล ซึ่งเป็นพระนอนที่มีความใหญ่เป็นอันดับสามของโลก
ยิ่งดึกก็จะยิ่งคึกนะครับสำหรับที่เทศบาลนครหาดใหญ่
เชื่อว่านักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติจะออกมาเล่นน้ำกันแบบ
จัดหนักจัดเต็มนะครับเพราะว่าคืนนี้ถือว่า

ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะคืนเวทีบริเวณรอบถนนทั้งหมด
ให้กับทางเทศบาลต่อไปนะครับ

รายงานสดจากเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ